แสดงมากลอย่างแท็กพระรันยูบอกเลยว่าช่วงนี้ต้องแบ่งเวลาหน่อยทั้งเรื่องงานแล้วก็
เรื่องลูกเอาให้มันลงตัวสุดค่ะ

ให้มันเจ็บตัวไปบ้างตามภาษาลูกผู้ชายนะฮะ
แต่ว่าทุกอย่างก็อยู่ในสายตาพ่อแม่ตลอดนะคะ ลูกชาย happy ดีครับหนึ่งขวบกว่าๆแล้วครับ happy ดีตอนนี้เดินได้แล้วครับผมปักแตกหัวนมเรียบร้อยแล้วครับ พัฒนาการคือดีมาก ดีดีมากครับดีมากครับอืม ใช่ครับตอนนี้มัดแล้วครับครับ เรียบร้อยแล้วครับ พ่อวิ่งไล่จับเกือบไม่ทันแล้ว การเรียนของน้องวางวางแผนไปยังไงแล้วบ้างคะ ก็เป็นขั้นเป็นตอนบางครั้งเอ่อเอาเขาไปว่ายน้ำบ้างเอา
ไปเล่นนู่นเล่นนี่บ้างครับให้เขาได้ใช้ชีวิตตามปกติครับเล่นดินเล่นทรายอยากหกล้มก็อก

แต่ว่าก็ไม่ต้องแบบเซฟอะไรมาก
ก็ให้เขาเรียนรู้ว่าหกล้มก็คือเจ็บนะ
โดนนู่นโดนนี่ก็คือแบบต้องปลอดภัยนะครับ

เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตด้วยตัวเอง

อย่างคุณแท็กบอกนะมันเป็นธรรมดาของเด็ก
จะล้มลุกคลุกคลานบ้างจะได้มีประสบการณ์ชีวิต
ถูกต้องเหมือนคุณพ่อไงเขาเลี้ยงแบบแมนนะคะ